คุณผู้ชมครับดูไก่ชนไฟประวัติศาสตร์คู่หยุดโลกกันหน่อยกันแล้วกัน
โอ้โหวงเงินเดิมพันเนี่ยถึงเจ็ดสิบล้านบาทนะฮะ
คือกีฬาชนไก่นี่เป็นกีฬาพื้นบ้านนะฮะขออนุญาตได้นะครับ
ต้องได้รับอนุญาตแล้วก็ชนไก่กันก็พนันขันต่อนี่ต้องอยู่ในสังเวียนเขานะ
ใช่ค่ะ อ่าก็เหมือนกับมวยเนี่ยนะฮะแต่ว่าคู่นี้เนี่ยวงเงินพนันเจ็ดสิบล้าน
คือไก่จากซุ้มไก่ชนที่นึงกับอีกที่นึงเนี่ยแล้วไก่สองตัวนี้เนี่ย
ตัวหนึ่งเป็นสายพันธม่า ตัวหนึ่งเป็นสายพันธุ์ไทย ค่ะ
หลังจากที่ชนกันไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอาไปดูกันเลยนะฮะ
นี่ฮะสองตัวเนี่ยฮะที่สังเวียนไก่ชนเนี่ยฮะ
คืออาจจะดูยากหน่อยว่าตัวไหนเป็นตัวไหนแต่จะมีตัวหนึ่งที่แบบไม่ไหวแล้ววิ่ง
วิ่งหนีตลอดเลย ตลอดสามยกเลยนี่เห็นไหมฮะ อ่า วิ่งหนี
สายพันธุ์พม่าเนี่ยวิ่งไล่เลยนะฮะ นี่เป็นไฟหยุดโลกคู่ประวัติศาสตร์เลยนะครับ
ซุ้มมีสุวรรณทีมนะไก่ชนคือเจ้าแสนกลเป็นไก่ไทยสายเลือดสายพันธุ์ทางพม่า
อายุสิบสองเดือนน้ำหนักสองจุดหกกิโลกรัม นะ เป็นพันเดือนข้างขวาห้ารอบ
ซ้ายห้ารอบนะมีเสียเบิร์ตอายุทยานะฮะ
มาปะทะกับซุ้มเกษตรอีสาน ไก่นี่ชื่อเจ้าหนึ่งตระการ
ไก่ไทยสายเลือดป่าก๋อย อายุสิบสองเดือนเท่ากันเลย
น้ำหนัก สองจุดหก กิโลกรัมเท่ากันเลย พันเดือย ข้างละห้ารอบ
นำโดยเสียเลาะอุบลราชธานี นี่นะฮะคู่นี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
การแข่งขันเนี่ยเกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะฮะสนามกีฬาชนไก่มหาลาบ
ที่ปากช่องนครราชศรีมา เขาชนกันสี่ยก นะสี่ยกนะครับ ค่ะ
ก็มียอดเงินเดิมพันมากที่สุดของวงการพนันไก่ชนนะฮะเจ็ดสิบล้านบาท
อืมความจริงมีเศษด้วยนะเจ็ดสิบล้านสองแสนบาท โอ้โห คือ
คุณเขียนมาสอนไม่น่าเชื่อนะ เยอะมากฮะ เยอะมากค่ะ เยอะมาก
ไก่ไทยเนี่ยจะตัวปีกขาวหน่อยเจ้าแสนกล นะ นี่เจ้าแสนกล
ปีกจะออกขาวหน่อย อีกตัวนึงเนี่ยเจ้าหนึ่งตระการนะครับ
เจ้าแสนกลเนี่ยเป็นไก่ไทยสายเลือดพม่า
เจ้าหนึ่งตรการเนี่ยจะเป็นไก่ไทยสายเลือดป่าก๋อยนะ
เดี๋ยว เอส ปีกขาวๆนี่ตัวไหน แสนกลหรือว่าหนึ่งตระการเอาเป็นว่าเนี่ยฮะ
คือสรุปสุดท้ายเนี่ยยกแรกเนี่ย คือหนึ่งตระการนี่เป็นต่อนะฮะ
อ่าแสนกลเนี่ย ก็คือผ่านไปสักสิบนาทีเนี่ย แหม่สงสัยจะไล่ไม่จบ
เอาเป็นว่าตอนนี้หลายท่านทราบข่าวแล้วนะว่าสุดท้ายเนี่ย
ไก่สายเลือดไทยเนี่ยแพ้ไปนะครับ
ก็คือเจ้าหนึ่งตรการ ใช่ไหมหนึ่งตรการแพ้ใช่ไหม
อ่าแล้วก็เนี่ยฮะเขาก็ดีจงดีใจกัน

คุณผู้ชมบางท่านก็สงสารไก่จังเลย
คุณผู้ชมบางท่านก็บอกเขาใส่หน้ากากอนามัยกันหรือเปล่า

เขามีป้ายหน้างานเรื่องมาตรการคัดกรองโควิดอะไรประมาณอย่างนั้น